สำหรับคุณอ้อมพิยดานั่นเองค่ะ
น้องนาวาตอนนี้กำลังอยู่ในวัยกำลังสน

กระจ่างเนอะความเด็กอะคุณเนาะ
ครอบครัวไปเที่ยวที่ทะเลเมาดีฟกันมาค่ะ

เรียกเรตติ้งแฟนคลับกับเขาเหมือนกันนะคะ

ไปฟังคุณแม่เมาส์คุณลูกเลยค่ะ

งงมากว่าทำไมเขาถึงแบบทำอย่างนี้ได้
คือเวลาเราไปพวกห้างสรรพสินค้าอย่างนี้ใช่ไหม
มีแบบเหมือนจอทีวีในนั้น
แล้วเจ้าเนี่ยก็ไปยืนดูอยู่

หลังจากนั้นก็จะท่าท่า
อะไรอย่างนี้

นอกจากนี้ไปเที่ยวมาแล้วมีความระทึกเกิดขึ้น
เพราะว่ามีเบอร์เนี่ยเบอร์ที่ขึ้นโชว์อยู่นะคุณเป็นเบอร์แปลก
โทรเข้ามาแล้วเธอก็เอ๊ะแปลกเลยตรวจพบมา
แล้วพอให้ทางเครือข่ายมือถือตรวจสอบ
พบว่านี่เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเลยนะคุณ
ตั้งใจจะมาหลอกเอาเงินทางเครือข่ายโทรศัพท์ค่ะ
บอกว่ายังรู้สึกภาวะอยู่เลยนะคะ
จนจนเขาบอกว่าอันนี้เป็น
องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
ซึ่งเขาจะเอาเงินจากค่าโทร เออ
คือสมมุติถ้าเราโทรกลับหรือว่าเรารับเนี่ยเขาก็จะได้ค่าโทรค่าเสียหายต่างคือทางเครือข่ายเขาก็จะไม่ไม่อะไรอยู่แล้วเพราะเขารู้อยู่แล้ว
ก็จะมีคนเสียเยอะนะเขาบอกว่าคือโทรไปเขาบอกตอนนี้โดนประมาณห้าสิบหกสิบคนได้
มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้ก็มาหลากหลายรูปแบบนะคะ

ก็ฝากเตือนท่านด้วยแล้วกันนะคะ ใช่ค่ะเทคโนโลยีนี่เหมือนเป็นดาบสองคมเลยนะคุณ